ดูผลงานของนักกีฬาไทยกันหน่อยนะครับกับการแข่งขันเทควันโดชิงช้ำโลกนะครับ
ก็ได้มาหนึ่งเหรียญทองแดงแล้วนะครับกับศึกชิงชำโลก สองพันสิบเก้า ที่ประเทศอังกฤษ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเตรียมที่จะได้ลุ้นเหรียญทองด้วยจากน้องเทนนิสครับ
คอนโดชิงชำโลก สองพันสิบเก้า ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษวันที่ สาม แล้วนะครับ
พาณิพักษ์วงพัฒนกิจความหวังของไทยในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงก็ได้บายในรอบแรก
จากนั้นรอบสองครับเอาชนะอิตาลีแบบเอาสกอร์นะครับ ยี่สิบสองต่อ
และรอบ สิบหก คนก็ชนะนักกีฬาจากอิหร่านแบบเอาสกอร์อีก ยี่สิบแปดต่อ เจ็ด
รอบแปดคนครับเอาชนะสเปนไปสิบเจ็ดต่อหกก่อนที่ในรอบรองชนะเลิศนะครับ
จะเอาชนะรูดิเย ยิดิริมจากตุรกีไป ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ เธอก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกชิงแชมป์โลก
สามสมัยติดต่อกันแล้วนะครับก็การันตีเหรียญเงินเป็นอย่างน้อยแหละครับ
โดยจะลุ้นแชมป์โลกสมัยที่สองกับอูจิงหยูเหรียญทองโอลิมปิกเกมสองสมัยจากจีนนะครับ
ซึ่งเทนนิสเองก็ยอมรับนะครับว่าคู่แข่งนั้นยังมีความคล่องตัววัยเล่นดีเหมือนเดิม
แม้ว่าจะหยุดพักไปเกือบสองปีแล้วก็มีลูกไปแล้วสำหรับทางอูจิงอยู่คู่ชิงของเธอนะครับ
ไปดูกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบห้าบุรีรำเกมส์วันที่แปดครับ
การแข่งขันบาสเก็ตบอลสามคนรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ทีมหญิงนครปฐมแชมป์เก่าในชุดสีขาวครับเอาชนะกรุงเทพมหานครไปได้เฉือนไปแบบบุดหวิดครับ
ต่อเจ็ดคะแนนนะครับก็ป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยได้สำเร็จนะครับ
ส่วนทีมชายครับระยองชุดสีแดงเฉือนเอาชนะชนบุรีแบบสูสีเลยครับ สิบหกต่อ สิบห้า คะแนนนะครับก็คว้าเหรียญทองได้สำเร็จ
สรุปเหรียญล่าสุดนะครับกรุงเทพมหานครยังนำเป็นที่หนึ่งมีหนึ่งร้อยเหรียญทองทิ้งห่างอันดับสองชลบุรีที่ทำไปได้สี่สิบสี่เหรียญทองครับ